มาดูในโซเชียลมีเดียมีการโพสต์เตือนนักกินทั้งหลาย
โดยเฉพาะคนที่ชอบพืชผักลูกเนียงลูกเนียง

คือเขาทานในปริมาณมากนะคุณสืบสกุล
สงสัยจะมากไปหรือเปล่าหรือว่าไง
แล้วอาการป่วยของเขาคือพอทานไปแล้ว
เขาชิงช่องไม่ออกปัสสาวะไม่ออก

ได้โพสต์นะครับว่าวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ
ลูกเนียงหรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าบะตึงยาง
พฤษภาคมหกสามตอนเย็นได้มีการทอดกิน
เห็นพี่ชายบอกว่ามันจะแก่นิดนึง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองจากที่กิน สามสี่ วันแล้ว
ก็กินประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็น

ซึ่งก่อนกินน้องชายได้พูดขึ้นมาว่า
เคยมีคนกินแล้วเข้าโรงพยาบาลนะ
ทีนี้แหละครับก็ตอนนั้นก็ต้องกินนะ

พอประมาณตีหนึ่งอ้าวมีอาการจริงคืออาการคลื่นไส้
เหมือนแสบเหมือนขัดตรงช่องปัสสาวะนะ

แล้วก็เหมือนมีผงสีขาวเนี่ย

แล้วบางทีมันเป็นเม็ดนะเหมือนเม็ดทราย

ตอนนั้นจะปัสสาวะแต่ปัสสาวะไม่ออก
แล้วก็ปวดท้องน้อยแบบหนักมากแรงมาก
ครับก็ไปเข้าโรงพยาบาลตอนตีสี่

แล้วก็บอกหมอตรวจก็ถือว่าตรวจเร็วนะ
นะครับและหมอให้นอนโรงพยาบาล
แล้วก็สวนท่อปัสสาวะ
คือใช้วิธีแบบนี้นะสวนท่อปัสสาวะ
ปรากฏว่าที่สวนออกมาเนี่ย
มันมีปัสสาวะออกมาปนกับผงขาวก้อน
บอกว่ามันน่ากลัวจริงพอเห็นตอนนั้น

ทำให้ปัสสาวะไม่ออกคือเหมือนว่าไปขัดอยู่ในบริเวณทางเดินปัสสาวะ
ครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปพบกับ
นางสาวนันทนากุหลาบทองซึ่งเป็นผู้โพสต์เรื่องนี้นะครับ
ปรากฏว่านางสาวนันทนากุหลาบทอง ผู้โพสต์นี่นะ
นอนรักษาตัวโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก

ซึ่งเป็นน้องชายใช่ไหม
เพราะว่าในโพสต์ก็บอกว่า ซึ่งก่อนกินน้องชายอะไรเนี่ยได้เตือนอะไรเนี่ย

หลังจากกินลูกเนียงหรือบะตึงยางเนี่ย
ซึ่งพี่ชายได้ซื้อมาฝากจากตลาดมูเซอร์
ตัวผมเองก็นำมาทอดโรยเกลือกิน
รสชาติกรอบอร่อยเหนียวหนึบนะ

กินประมาณหนึ่งถ้วยแกงใหญ่กินเยอะมาก โอ้โฮ

เริ่มมีอาการปวดท้องและปวดปัสสาวะแล้ว
แต่ผมไปยืนฉี่ฉี่ไม่ออกครับ

ทีนี้กลางดึกก็เลยรีบมาหาหมอที่โรงพยาบาล
เวลาจะรับประทานลูกเนียงควรรับประทานแต่พอดี
เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับ
ตอนที่เรามีอาการในห้องน้ำเนี่ยเรา search ดู search ดูอาการ
เชื่อว่าอาการสารพิษของลูกเนียง
อาการแค่พิรุธเนี่ยก็ขึ้นมาหมดเลยว่า

เป็นเพราะลูกเนียงมาถึงโรงพยาบาลก็

และหมอที่โรงพยาบาลก็ก็อ๋อถ้าบอกว่ากินลูกเมียก็อ๋อเลย
เดี๋ยวคนจะมองนะกินลูกเนียงแล้วอันตรายหรือเปล่า
จริงไม่อันตรายนะครับก็กินได้นะฮะ
เป็นอาหารพื้นถิ่นที่อร่อยจริงนะครับ
แต่ทีนี้คุณหมอก็เตือนนิดนึงบอกว่าถ้ากินอะไรก็ตามนะ
ไม่ว่าจะลูกเนียงหรืออาหารอะไรก็ตามนะ
ขอให้กินแต่น้อยกินแต่พอดี
และถ้าลูกเนียงถ้าจะกินนะผู้ป่วยในกลุ่มโรคนิ้วในไต

หรือว่าผู้ป่วยไตเสื่อมทุกระยะ ควรหลีกเลี่ยง

เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายและก่อให้เกิดอาการป่วยรุนแรงได้
ต้องเพราะว่าถ้าเกิดกินเข้าไปมาก
แล้วก็ระยะเวลาประมาณ สองถึงสิบสี่ ชั่วโมง
มันจะส่งผลเกี่ยวกับพวกโรคไต
อาจจะปวดตรงบริเวณขาหนีบปัสสาวะลำบากแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วบางรายนะคุณหมอบอกนะมีที่เคยมารักษานะ
บางคนไม่ใช่แค่ปวดแล้วแบบปัสสาวะไม่ออกนะ

บางรายนี่เป็นมากอาจจะเสียชีวิตได้เลย
โดยเฉพาะเด็กเล็กเออเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมลูกเนียงมันเป็นพวกไม้ตระกูลถั่ว
แล้วรสชาติจะคล้ายกับถ้าเปรียบเทียบนะ
เหมือนสตอภาคใต้แต่กลิ่นมันจะฉุนแล้วก็แรงกว่า

คนเหนือเขาบอกว่าชอบไปจิ้มกินกับน้ำพริกใช่ไหม

จริงแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นอาหารอันตราย
เขากินแบบโอ้โหเท่ากับถ้วยแกงใหญ่แต่ทอดมาเยอะเลย
คือแล้วบางคนที่ทานเข้าไปแล้วพอมีอาการแบบนี้ปกติ
จริงร่างกายมันก็จะมีกระบวนการ
มันก็จะหายเองได้ภายใน๓๔วัน
แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นหนักมากก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องให้คุณหมอจัดการเรื่องสวนท่อปัสสาวะแบบนี้นะคะ